มาดูเรื่องเตือนภัยคุณผู้หญิงกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอดีตนางงามไหมขอนแก่นปี สองพันห้าร้อย
คือเธอเนี่ยซ้อนท้ายรายเดอร์ค่ายหนึ่งนะคะเป็นค่ายสีเขียวให้ไปส่ง
แล้วระหว่างทางปรากฏว่าเธอถูกอนาจารย์ค่ะ

แต่ว่าด้วยไหวพลิบเนี่ยเธอหวานล้อมจนสามารถลอดออกมาได้
ถูกข่มขืนแล้วมีรูปภาพด้วยระบุเตือนภัยผู้หญิงนะคะ
ถูกรายเดอร์กระทำอนาจารย์ซึ่งเธอบอกว่าเป็นค่ายที่เธอใช้บริการมาตลอด
แล้วพี่น่ารักทุกคนเธอไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แต่ครั้งนี้เนี่ยคนก่อเหตุขี่รถใกล้จะไปถึงที่หมายแล้วที่เธอจะไป
แต่ปรากฏว่าไม่ไปขี่อ้อมแล้วก็กระทำอนาจารย์เธอด้วยการเอามือมาลูบขา
แล้วถามเธอบอกว่าจะไปโรงแรมหรือไปร้าน
เนี่ยค่ะเธอบอกว่าตอนนั้นรู้สึกกลัวมากพยายามป้องกันตัวและปัดมือออกไป
รายเดอร์ก็พยายามขี่รถไปในซอยมืด กลัวมาก
พอดีมีคนอยู่ตรงนั้นก็เลยไม่ได้รับอันตรายรอดมาได้ค่ะ
แล้วมีการพูดหวานล้อม ให้รายเดอร์ไปส่งถึงที่หมาย
สุดท้ายก็ไปถึงจนได้นะคะร่างกายปลอดภัยดี
แต่เธอบอกว่าสภาพจิตใจนั้นไม่ดีเลยเสียความรู้สึกมาก
อยากจะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ให้กำลังใจ
ล่าสุดเนี่ยทางรุ่นพี่พาเธอไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองขอนแก่นนะคะ
แล้วเธอบอกว่าก็ไปเจอตำรวจนายหนึ่งทำตัวไม่น่ารัก
ไม่ศรัทธาและเสือความรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยเธอต้องแจ้งไปที่บริษัทต้นสังกัดไรเดอร์ค่ายสีเขียวที่ส่วนกลางแล้วค่ะ ฮะ
ย้ำนะคะว่าเธอบอกว่าเธอเคยใช้บริการมาทุกคนน่ารัก
แต่มีคนนี้ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ
เธอบอกว่าเธอเป็นอดีตนางงามขอนแก่นเข้าแจ้งความเอาไว้เมื่อ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
เมืองขอนแก่นบอกว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนร้อยผู้เสียหาย
ให้ปากคำเพิ่มเติมคนก่อเหตุเป็นใครเนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้วค่ะ
ซึ่งจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
เบื้องต้นก็คือเข้าข่ายฐานความผิดกระทำอนาจารย์
ถ้าสอบสวนแล้วพบว่ามีความผิดอื่นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นภัยอีกอย่างหนึ่งที่
สุภาพสตรีนะคะที่ต้องใช้บริการก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ